ข่าวนี้กันหน่อยคือตื่นตาตื่นใจกันหมดเลยชาวบ้านที่นี่
คือเขาเห็นปรากฏการณ์นะคะกับปรากฏการณ์คล้าย
คล้ายเป็นของเมฆแต่ว่าคล้ายภูเขา
อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีเขาก็เลยถ่ายภาพ
พาไปลงกันในโซเชียลกันใหญ่อะดูกันหน่อยปรากฏการณ์เมฆ
คล้ายภูเขานี่เป็นยังไงเหมือนจริง

มันเหมือนภูเขาที่ถูกหมอกบังอะ ใช่อ๋อมองไกลไกลนี่ใช่เลยนะคะ
โพสต์ภาพนิ่งแล้วก็คลิปวิดีโอเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
สวยงามแปลกตาจริงหาดูได้ยากนะคะ
ที่เห็นนี้ไม่ใช่ภูเขาแต่อย่างใด
แต่ว่าเป็นหมู่เมฆบนท้องฟ้าที่ปรากฏขึ้นเป็นเส้นโค้ง
โอ้เหมือนจริง เออเหมือนมากเลย
เขาบอกคล้ายภูเขา ซึ่งเราดูด้วยตาเปล่าตรงนี้เหมือนนะครับ
เออมองเห็นได้เมื่อเช้าของเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
ในพื้นที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โดยเมื่อหันมองไปทางทิศใต้เนี่ยจะเห็นเป็นเส้นโค้ง
ดูเหมือนภูเขาโอบล้อมเมืองอู่ทองเอาไว้
คือนายวีรพลคงคงควรนะคะเป็นเจ้าของเฟซบุ๊ค
แล้วก็เป็นผู้โพสต์เรื่องราวเนี่ยบอกว่าเขาตื่นเช้ามาออกกำลังกายอะนะ
ก็เห็นภาพสวยงามแบบนี้ก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก

พร้อมบอกด้วยว่าไม่เคยเจอปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนนะคะ
ส่วนนายนางสยุมพรคันทสิงห์ค่ะ
เจ้าของเฟซบุ๊คชื่อว่าแอนแอนนี่
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟในตลาดอูทอง
ก็เป็นอีกคนนึงแหละที่เขาก็ถ่ายภาพปรากฏการณ์นี้เอาไว้ได้
เธอเชื่อว่าเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
เป็นเมฆตัดท้องฟ้าเป็นรูปโค้งโอบล้อมตึกเลยค่ะเหมือนเหมือนภูเขาเมฆ เราก็เลยถ่ายรูปไว้เราเออก็รีบออกไปถ่ายรูปรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ที่ทำให้รู้สึกว่าอาจจะมี
สิ่งดีๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ได้นะคะ เป็นปรากฏปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนสวยมากค่ะก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้ เห็น

ก็นานอยู่นะคะนานอยู่หลายชั่วโมงอะค่ะ